ที่สถานีตำรวจภูทรรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
มีคนก่อเหตุยิงกันแล้วคนที่ยิงกันไม่ใช่อื่นใคร
คนที่ทำงานในสถานีตำรวจตำรวจนะคะตำรวจยิงกันเอง
ผู้กองยิงดาบเสียชีวิตคาลานจอดรถ
ส่วนสาเหตุได้เกิดจากแย่งที่จอดรถกัน
เล็กน้อยมากเลย ค่ะหลังจากที่ตำรวจเนี่ยหลังจากรับทราบเหตุ
ก็คือเป็นเหตุยิงกันในสถานีตำรวจนั่นแหละ
ไปดูจุดเกิดเหตุเลยนะคะคนยิงและคนที่ถูกยิง
เป็นตำรวจสังกัดสพรัฐภูมิ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตคือดาบตำรวจพรณรงค์แก้วพิมพ์อายุห้าสิบสองปีค่ะ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมที่หน้าอกสามนัด
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถยนต์ของตัวเองนะคะ
รถยนต์ของเขาจอดอยู่ในโรงจอดรถด้านหน้าบ้านพักตำรวจ
สภาพสวมชุดเครื่องแบบครึ่งท่อน
ส่วนคนยิงเป็นใครร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์
นันทิโยอายุห้าสิบแปดปีรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.รัตภูมิ

รอมอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกบัญชามีบุญ
ผู้กำกับการสพรัฐภูมิก็คือผู้บังคับบัญชา
พร้อมด้วยอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุคืออาวุธปืนเก้ามม.
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าสาเหตุเกิดมาจากมีปากเสียงกันเรื่องที่จอดรถ
ที่จอดรถคือบริเวณป้อมสายตรวจนาศรีทอง
เหตุการณ์ที่เกิดจากดาบตำรวจพรนรงค์ผู้เสียชีวิตจอดรถ
ไว้หน้าตู้ยามประมาณสามเดือนแล้วก็ไม่ได้มีการขยับไปไหนนะ
ที่จอดแบบนี้เพราะเคยเป็นหัวหน้าป้อมสายตรวจนาสีทองมาก่อนไง
แต่ปัจจุบันมาทำหน้าที่ธุรการจราจรแล้ว
โดยมีร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์คนยิงไปเป็นหัวหน้าป้อมนาสีทองแทน
และช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
คนยิงก็คือร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์สั่งให้คนไปย้ายรถของดาบตำรวจออกไป
ทำให้ดาบตำรวจไม่พอใจซึ่งตอนนั้นดาบตำรวจนั่งอยู่ที่ป้อมด้วย
โทรศัพท์ไปด่าทอโตเถียงกันทางโทรศัพท์มาแล้วรอบหนึ่ง
ต่อมาดาบตำรวจพรณรงค์ขับรถมาที่โรงพัก
มาคุยกันต่อนะคะกับร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์
ขณะนั้นกำลังถอยรถเข้าที่จอดรถหน้าบ้านตัวเอง
มีเรื่องกันอีกรอบค่ะเพราะดาบตำรวจพรณรงค์ผู้เสียชีวิต
ด่าทอบุพการีของร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์
และตบหน้าไปหนึ่งครั้งทำให้มือยิงก็คือร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์
โกรธลงจากรถชักอาวุธปืนออกมากระหน่ำยิงสามนัด
ดาบตำรวจล้มลงเสียชีวิตคาที่
ร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์ผู้หญิงนะคะยอมรับสารภาพ
จากนั้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาด้วยกัน
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนติดตัว
ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรค่ะ